ดูประเด็นทางการเมืองกันหน่อยนะครับที่สังคมกำลังสนใจตอนนี้
แมปกับการเลือกตั้งนั้นจะเลื่อนออกไปหรือเปล่านะครับไปฟังการชี้แจงกันหน่อยจากโฆษกคณะกรรมาธิการนะครับจากคุณจริยาสิริสันพงศ์รายงานสดมาจากรัฐสภาครับ ค่ะโฆษกคณะกรรมาธิการย้ำนะคะว่าการขยายเวลาออกไป เก้าสิบ วัน ก็เพื่อประโยชน์ของฝ่ายการเมือง

ส่วนเรื่องนี้นะคะจะทำให้การเลือกตั้งต้องเลื่อนออกไปหรือไม่นั้น
กระทบต่อความน่าเชื่อถือของนายกรัฐมนตรี
และประเทศก็ขอให้คอสชเป็นผู้ตอบคำถามนี้เอง

แล้วมันเป็นที่มาของการกำหนดระยะเวลายืดออกไปได้ยังไงครับ

ถ้าเราคาดการณ์ไม่ได้ครับแล้วแล้วสตชเอาอะไรมาประเมิน คือ
ที่คอรมอจะเสนอคอสช.
ว่ามีกฎหมายประกาศคำสั่งอะไรเนี่ย
ระยะเวลาที่เรากำหนดเนี่ยมันจะเป็นระยะเวลาที่ทำตามข้อแปดของมาตราเอ่อของคำสั่งหัวหน้าคสชฉบับที่ห้าสิบ
ถ้าไปดูในข้อแปดของคำสั่ง หัวหน้าคสชห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
มันจะเห็นมันจะเห็นเค้าลางของของการไปสู่การเลือกตั้ง
ผมคิดว่า คงไม่ไม่ไปไกลถึงขนาดนั้นนะอันนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการ
พิจารณากฎหมายฉบับนี้ และที่สำคัญคือการปรับแก้ไขของกรรมาธิการยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
ถึงการขยายเวลาบังคับใช้ร่างกฎหมายนี้ออกไป
หลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เก้าสิบ วัน
ก็เพื่อให้สอดคล้องกับจังหวะเวลาเดียวกันกับคำสั่งคอสช.
ที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ซึ่งจะช่วยไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อพักการเมืองในการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้ง
พร้อมไม่ขอตอบนะคะเรื่องผลกระทบต่อรถแมพการเลือกตั้งเพราะว่าเกิดอำนาจหน้าที่ค่ะ
จะยอมรับนะคะว่ามีการหารือกันถึงเรื่องนี้ในที่ประชุม
แต่ยืนยันได้นะคะว่าพิจารณาโดยไม่มีใครคำสั่งจากคอสช.
รวมถึงแลกตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาในอนาคตด้วยค่ะ
ส่วนเนื้อหาที่กรรมธิการปรับแก้ไขเพิ่มเติมอื่นนะคะ
ที่เรื่องการจำกัดสิทธิ์กับผู้ไม่ไปสมัครผู้ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
จะมีการจำกัดสิทธิ์ในการเข้ารับสมัครเป็นข้าราชการเป็นเวลาสองปีค่ะ
อาทินะคะข้าราชการการเมืองข้าราชการรัฐสภา
ยกเว้นมีเหตุจำเป็นหรือว่าหากในเขตของตัวเองนั้นนะคะมีการจัดการเลือกตั้งซ่อม
หากไปใช้สิทธิ์นะคะการจำกัดสิทธิ์ดังกล่าวก็จะกลับคืนมาค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังแก้ไขให้การหาเสียงผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ต้องยุติก่อน
เวลาสิบแปดนาฬิกาของวันเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งนะคะ
จากเดิมที่กำหนดไว้ว่าจะต้องยุติก่อนเป็นเวลาสามวันค่ะ
ในเรื่องของการขยายเวลาออกไปเก้าสิบวันนะคะ
นายทวีศักดิ์ไม่ขอตอบแทนกรรมธิการบางคนนะคะที่ออกมาระบุว่า
มีเหตุจำเป็นในการขยายเวลาออกไปแต่ว่าไม่สามารถบอกได้
เพราะว่าเป็นสิทธิของแต่ละบุคคลค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากรัฐสภาค่ะ